สามวันค่ะคึกคักหนาแน่นไม่แพ้บ้านเราเลยทีเดียว
แต่ว่าที่นู่นแถมนะคะสภาพอากาศหมอกลงจัดทีเดียว
ไปดูกันเลยค่ะที่ประเทศจีน
เมื่อวานนี้นะคะ สาม มกราคมก็ถือเป็นวันหยุดวันที่สาม
ซึ่งเป็นวันหยุดสุดท้ายของเทศกาลปีใหม่ในจีนแล้ว
ทำให้สถานีรถไฟแล้วก็สถานีรถโดยสารทั่วประเทศเนี่ย
เต็มไปด้วยประชาชนที่ต้องการเดินทางกลับบ้าน
หรือว่ากลับมาทำงานหลังจากการพักผ่อนหยุดยาวค่ะ
เจ้าหน้าที่การรถไฟจีนระบุว่าการเดินทางระยะสั้น
ด้วยรถไฟในหลายเมืองทางภาคเหนือของประเทศ
ทั้งเมืองโฮฮอตแล้วก็เปาโถในเขตปกครองตนเองมองโกเลีย
มีการเดินทางเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสิบหกนะคะ
ส่วนการเดินทางโดยรถไฟสายยาวที่สถานีในเมือง
ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวอย่างกรุงปักกิ่ง
เมืองฮาบินทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เมืองคุนหมิงทางภาคตะวันตกเฉียงใต้
ตรงเหล่านี้ก็เต็มไปด้วยผู้โดยสารที่เนืองแน่นเช่นเดียวกันค่ะ ครับ
ส่วนสถานีรถโดยสารเมืองจูหลงในมณฑลเจียงซูทางภาคตะวันออกของประเทศ
มีผู้โดยสารมารอซื้อตัวเดินทางไกลเป็นจำนวนมากตั้งแต่เช้า
แล้วก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงบ่าย
ทำให้สำนักงานขนส่งต้องเพิ่มรอบเดินรถ

เพื่อให้เพียงพอรองรับกับความต้องการเดินทางของประชาชน
ขณะเดียวกันการเดินทางกลับจากการพักผ่อน
ในช่วงวันหยุดยาวของชาวจีนในมณฑลเหอเป่ยทางภาคเหนือ
แล้วก็เทศบาลนครฉงชิ่งทางภาคตะวันตกเฉียงใต้
ก็ต้องเดินทางกลับจากการพักผ่อนท่ามกลางหมอกลงจัด
ทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นลดลง

เพราะว่าเคลื่อนตัวได้ค่อนข้างช้าค่ะ
เดินทางในช่วงปีใหม่แบบนี้อาจจะไม่เยอะเท่าช่วงตรุษจีนนะ
ตรุษจีนนี่เรียกว่าเทศกาลใหญ่ของเขาเลย
นะเป็นปีใหม่ของจีนเขาเลยนะครับ